เพราะเป้ยเขาลงแล้วหนิงเลยลง ไม่ลง เป้ย ไหนอะ
ก็เป็นไปได้ นี่ไงไอจี
เป้ยลงไหม เป้ยไม่ลงแล้วหนิงล่ะ ยังสิ หนิงก็นี่ไงหนิง
ไม่เขาอาจจะแบบคุยกันในกรุ๊ปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงพี่หนิงเขาอาจจะอยู่ด้วยพอดี เห็นเขาเลยว่าพี่หนิงมีน้องให้น้องนิรินแล้วดีใจอย่างนี้นะ
ทำไมเธอทำหน้าชั่วอย่างนั้นล่ะ

เดี๋ยวฉันดูนั่นก่อนไอจีของสามีของปานวาดก่อนเขาลงไหม

สงสารเพราะน้องเนี่ยเขาสู้คุณหนุ่มไม่ได้
โอ้โหคิดผิดแล้วเนี่ยผมบอกเลย
เนี่ยเหรอสู้ไม่ได้ด่าผมทุกวัน
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดี
ที่กำลังจะเกิดกับครอบครัวของคุณเป้ยปานวาดกับคุณป๊อปนิธิเนี่ยฮะ
รวมถึงน้องโปรดน่ารักมากเนาะ
เพราะวันนี้เหมือนจะเป็นการประกาศข่าวดีของแม่เป้ย
ที่ตอนนี้กำลังจะมีทายาทคนที่สองให้กับน้องโปรด
ได้เป็นเพื่อนเล่นแล้วนะฮะเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าข่าวดีจริง

อ่านหน่อยคุณหนิงว่ายังไง
เห็นป่ะล่ะเขาบอกแล้ว

เพื่อนเขาก็เงียบๆอยู่ หรือว่าไม่จริงๆอาจจะต้องแบบอย่างนี้เปล่าห้ามคนที่เป็นแม่ห้ามพูดไง ไม่เป็นไรให้เพื่อนพูดไม่เป็นไร เออ
หนิงไปสารแหน่แทนเขาทำไม อ๋อไม่แต่ฉันก็เข้าใจเวลาฉันดูข่าวไงเดี๋ยวก่อนดูก่อนเมเจเป็นยังไงฉันต้องดูจากหนิงนะเธอ ฉันต้องดูจากหนิงถ้างั้นฉันไม่ เขารักกันนะคุณแม่
พัชราภาทำอะไรนะวันวัน ก็คือต้องถามคุณหนิงเหมือนกันคุณหนิงก็จะลงคลิปอยู่ เดี๋ยวฉันดูก่อน เดี๋ยวฉันดูก่อนอ้ำพัชราภาทำอะไรดูจาก ยิ่งยงเลยยิ่งยง ยิ่งยงเปิดใจเครียดนะฮะโดนถอดงานพิธี

แต่วันนี้ศาลท่านก็เมตตาให้เราได้ประกันตัว
ต้องยอมรับว่าเราทำอาชีพสุจริตมาโดยตลอด

คือจริงแล้วเนี่ยพี่เองก็ไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
แต่ก็น้อมรับคำตัดสินของศาล
และขอบคุณศาลที่เมตตาให้ประกันตัว

ซึ่งผมก็มีธุรกิจตัวนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ก็มีการฟ้องร้องกันมาประมาณสองปีแล้วนะครับ

เรายังได้อุทธรณ์แล้วก็ดีการ์ต่อไปมาสู้คดีกันต่อ
แต่ว่าเรื่องงานพิธีกรอาจโดนทางรายการเปลี่ยนตัวได้

ยังรอความเมตตาจากศาลและรวบรวมหลักฐานรายละเอียดต่อไป

คือยังไงเป็นปุ๋ยใช่ไหมคดีของเขา

เหมือนกับมีคนมาเล่าว่าเขาขายปุ๋ยนี่แหละ
ได้เงินสักกี่ล้านก็ไม่รู้ซัมติ๊งว่ากี่ล้าน
สักพักนึงรู้ใช่ไหมว่าคนทำปุ๋ยขายเนี่ย
ยอดจริงในการขายปุ๋ยของแต่ละเจ้า
ไม่ใช่หลักร้อยล้านนะหลักเป็นหลายพันล้านนะ
หมุนเวียนในเครือข่ายปุ๋ยพวกเกษตรกรเรามีเยอะ
เขาเลยบอกเอาอย่างนี้คุณยิ่งยง
เรายังไม่ได้จ่ายเงินค่าตัวคุณหรอกอันนี้จากตามที่เขาเล่ามา
คุณเอาหุ้นไป คุณเอาหุ้นไปแล้วระบบของปุ๋ยเนี่ย ให้เป็นหุ้น
ก็คือขายเป็นกลุ่มอันนี้แล้วก็ต่อไป
เหมือนวันนี้เราขายเป็นจะใช้คำว่าแชร์ลูกโซ่ได้ไหมว่า

คราวนี้ทำไปมาคุณยิ่งยกก็ไปมีชื่อของเป็นผู้ถือหุ้นไง ก็คืออยู่ในนั้นด้วยแต่ว่า
พี่ยิ่งยงเขาก็เปิดบริษัทของเขาก็ชัดเจนนะ

เดี๋ยวรอดูต่อไปกันแล้วกันนะคะ

คุณยาย่าอุรัสยาก็กับคำตอบฮา

คุณไปขึ้นเตียงเสริมอึมมาหรือเปล่า

แต่แฮปปี้ดันตุ้มแล้วแบบมันอึมขึ้นนะคะ

เพราะว่าอนาคตเขาทำศัลยกรรมหน้าอก

เก็บความรู้สึกนางนะสุดแล้ว

เดี๋ยวเอางี้ไปลองฟังในสิ่งที่
เขาตอบคำถามกันว่าเขาตอบว่าอะไรค่ะ
นึงค่ะหนูยังแบบโอ้ มีด้วยอะไร
เขาก็ไม่คิดว่ามันจะบีบแล้วมันจะมาขนาดนี้

โอ้โหหนูเห็นดาราแต่งตัวแต่ละคนมีเทคนิคเวอร์
พี่หนุ่มเมื่อก่อนเราต้องแซวว่ากลวยขึ้นมาแต่ตาตุ่ม

มีแผ่นรูปแปะปุ๊บปุ๊บขึ้นมาทันที
ว่านางเอกที่แบบว่าใส่ชุดโคเสร็จแล้วรัดรัดรัดรัดให้เอวเล็กของโพเอ็มอะ
เดินไปเดินมาไปเป็นลมอยู่หน้างานเนี่ย

ใครเนี่ยเมื่อเร็วนี้รัดไง ใช่เขาเพิ่งมีงาน
มาเมาฉันฟังกลัวไม่สวยคือนางเอกแข่งกันสาม
สี่คนไง เป็นลม ไม่ เป็นลมเลย
ไอ้แหวนด้วยมีนางเอกไอ้แหวนปวลิสาก็จะพร้อมกัน
เมียแหวนกับใครนางเอกอะ
รัดกันใหญ่แข่งกันรัดให้เอวเล็กนมใหญ่ไง
หน้าอกใหญ่รัดไปรัดมาไปแข่งกันเป็นลมอยู่หน้างานไงเธอ

เข้าใจได้เอา เรื่องต่อไปเรื่องต่อไป

ก่อนปิดก่อนช่วงหน้าเป็นอะไรฮะ

ช่วงหน้ามีคุณจอยคุณจอยริลานี

มือสวีทวันนี้หนิงปณิตาอีกไหมเธอ?
น้องมีพี่จอยรินลณี

คุณแม่เพื่อความเป็นอยู่และเงินทองเราต้องทำ ไม่
คุณแม่มดถามว่าบนหัวแองจี้มีอะไร

คืออะไรนี่ไง เข้าสคริปต์คุณแม่มดดำค่ะ คนแรกกับพี่หนุ่มค่ะ คุณแม่

มันใกล้วันวาเลนไทยแล้วเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้เมียบ้างหรือยัง มีของขวัญ

เนี่ยไม่มีคู่ไปได้ไหมเราก็ไปเที่ยวกันเอง

นี่คือเรียกว่าถามถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะ

ใหม่ไอ้ที่เราเล่นใหม่เล่นใหม่ สี่สาม

ใกล้จะวาเลนไทยกันอีกแล้วเนี่ยนะฮะ
คนที่มีคู่เนี่ยเขาไปเที่ยวไหนกันอยากจะรู้จัง

หรือว่าไม่มีคู่ก็ไปได้เหมือนกันนะครับ

อยากไปหลายที่ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ

สวยสุดเนี่ยผมก็อยากไปดูเหมือนกันนะ
เอาอย่างนี้เขาเรียกว่าดอกคาเลนดูล่าค่ะ
อยากจะสัมผัสแบบใกล้ชิดกันใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปไกลที่๗๑๑ก็ไปได้แล้ว
ก็ไม่ไปดูได้เลยแต่ไม่ได้มีเป็นดอกให้ดูนะคะ
พูดเลยว่าช่วยลดกลิ่นปากช่วยให้กลิ่นปากสะอาดหอมสดชื่น
โดยไม่มีสารเคมีตกค้างเพราะเป็นออร์แกนิคไง

หลอดนี้นี่เลยนี่เลยนะครับ นี่นี่ขึ้นหน้าจอนี่ก็มีห้าสิบ นี่
กรัมอันเล็กเห็นไหม นี่เขามีขายแล้วนะมีขายแล้วนะ อันนี้เอาไว้พกขึ้นเครื่องบินได้
ต้องบอกว่าสปาโก้นี่ใช้แล้วฟันขาวนะคะนี่เอามาให้ลองด้วยช่วงนี้
โปรโมชั่นดีงามมากจริงซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้

ที่ไม่อยากให้พลาดสุดนะครับต้องกับกิจกรรมนี้เลยนะครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมร่วมสนุกกันนะฮะ
พร้อมกับแฮชแท็กเบอร์โทรมานะครับว่า
วาเลนไทยนี้อยากยิ้มเซลฟี่กับแฟนแบบไหน
จะยิ้มกว้างยิงฟันยิ้มแบบไหนก็แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ
ผู้ที่ตอบคำถามที่โดนใจทางรายการของเรานะครับ

ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงจบรายการข่าวใส่ไข่นะฮะ
ทุ่มสิบนาทีคือหมายถึงอีกห้านาทีนี่แหละ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการข่าวใส่ไข่พรุ่งนี้ ค่ะ
รุ้นกันว่าความคิดของใครโดนใจมากที่สุด

แล้วถ้าต้องถ่ายรูปกับแฟนพี่จะยิ้มแบบไหน

แฟนแล้วคุณแม่อย่าแอฟคุณแม่ต้องตอบอะคุณแม่อย่างนี้แบบไหน หนุ่มหนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ใช่เราไม่เคยใช้ดอกแบบนี้เลย ทำไมให้ฉันหนอดเดี๋ยวฉันมีสอง
ทำไมหนูก็ได้คนละอันน่ะ

คาเลนดูล่าคุณแม่เขาก็มีให้อ่านข้างล่างคุณก็อ่านสิคะ
ดอกคาเลนดูล่า เราไม่เคยเห็นดอกนี้อยู่ในสวนผมเลยอะ
นิงปณิตาแถลงข่าวว่ายังไงฮะต่อไปเรื่อง ไม่มีไม่มีคุณหนิงแถลงอะไรแล้วอุ้มบอล
อุ้มบอลแล้ว ไม่หนิงแล้ว คืออุ้มกับบอลนะฮะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ความรัก happy มากๆนะครับ ไม่หนิงแล้วนะ ไม่หนิง
ถึงแม้ว่าจะเจอมรสุมนะก็ยังสามารถจับมือผ่านกันไปได้นะฮะก็
นั่นก็คือคุณอุ้มลักษณะกับบอลกฤษณะยังไม่เลิกล่าสุดนะฮะสาวอุ้มได้มีการจุงมือนะครับ

คนนี้คุณอุ้มบอกคุณอุ้มรักมากเขาจะแต่ง

จะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมปิดวาจาอยู่เจ็ดวัน
ในละครส่วนใหญ่เราก็จะมีโอกาสได้เห็นคุณจอยลิลานีเล่นบทก็เป็นตัวร้าย

แต่นอกจอในชีวิตจริงนั้นต้องบอกนะคะว่า
คนนี้เป็นที่รักของเพื่อนพ้องน้องพี่และเหล่าแฟนคลับมาก
รวมถึงเป็นอีกหนึ่งดาราสาวสายบุญเลย
ทำประโยชน์เพื่อสังคมธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นประจำ
ล่าสุดเนี่ยคุณจอยก็ขอลางานตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
ก็ไปเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม
ซึ่งภายหลังจากกลับจากวัดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้โพสต์อินสตาแกรม
ให้แฟนคลับอนุโมทนาบุญข้อความก็บอกว่า

ก่อนจะโยนเข้าฉันรู้ว่าแกจะถามว่าฉันเข้าไปปฏิบัติบ้างไหม
ฉันคิดคนอย่างฉันคิดดีทำดีไม่ดี
เหมือนเธอฉันก็ได้บุญแล้ว เข้าวัด

หนุ่มพูดไม่เป็นก็ไปก็จะกันเนี่ยแหละว่าอีบ้า

คงผ่าท้องแล้วไปสักยันตับแล้ว
ไม่คนนี้เขาอาจจะแบบเข้าวัดไปทำอะไรของเขา
แต่ว่าเขาชอบช่วยคน ช่วยเหลือคนอื่น ฉันคิดดี

ตะกรุดทองเล็กแม่ยังฝังที่ตาเลย จริงปะเนี่ยฝังไปแล้ว
บ้านนางสวยมากจริงแล้ว

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของนางเนี่ย
งานนี้นางก็เลยเริ่มต้นด้วยการชวนครีมเปรมซินีเนี่ย
เพื่อนสีนางเนี่ยไปทำบุญตักบาทแบบสวย
ช่วงบ่ายก็ไปมีเลี้ยงขนมมีปาร์ตี้กันนะ

นิงอวยพรนิงอวยพรไหมล่ะนี่
กระแตสุภักษรเปิ้ลภารดี และ
นิงไม่ได้ไปเธอ อ๋อเหรอ นิงกำลังพิมพ์ข้อความอยู่
หนิงพิมพ์ข้อความ ไม่ค่อยมีปาร์ตี้เขายังไม่มีหนิงเดี๋ยวคงจะตอนกันอ๋อนางจัดอีกทีวันที่แปดเดี๋ยวฉันไปวันที่แปด นี่ไงเขาก็มีอยู่นะคุณผู้ชมมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้